ที่ประสบปัญหาภาวะการเงินนะคะ
นางสาลินีวังตานผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว.
โดยมีมูลหนี้เฉลี่ยรายละ สามถึงสิบ ล้านบาท รวมมียอดหนี้กว่า ห้าหมื่น ล้านบาท
เนื่องจากยอดขายลดลงต่อเนื่อง สาม ปีจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะคะ
ในจำนวนนี้ยังไม่นับรวมกรณีเป็นบุคคลธรรมดาหรือกลุ่มธุรกิจขนาดเล็กมาก
เพราะไม่ได้มีการจัดทะเบียนจัดตั้งจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคล
ทำให้ยากต่อการสำรวจและเข้าไปช่วยเหลือจึงถือว่าเป็นกลุ่มที่น่ากังวลมากที่สุดนะคะ
ทางผู้อำนวยการสสวก็กล่าวว่าแม้ที่ผ่านมาจะมีกองทุนพลิกฟื้นของสสวในวงเงิน หนึ่งพัน ล้านบาทแล้ว
แต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้อย่างเพียงพอ
ด้านนายสมชัยสัจพงศ์ประหลัดกระทรวงการคลังก็กล่าวนะคะ
ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปและข้อเสนอให้พิจารณาเร็วนี้ค่ะ
โครงการพี่ช่วยน้องเพื่อนช่วยเพื่อน
นายกรัฐมนตรีก็ย้ำถึงสองโครงการแบบนี้
ในการพูดคุยในรายการ
ความสุขให้คนในชาติเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ